สอนภาษาชาวอังกฤษนะคะที่อยู่ในกรุงกัวลาลัมเปอร์
ประเทศมาเลเซียค่ะในคดีล่วงละเมิดทางเพศ
เยาวชนกว่า สองร้อย คนในช่วงเวลา เก้า ปีที่ผ่านมานะคะ
ผู้ต้องหาคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กกว่า สองร้อย คนตลอด เก้า ปีที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นครูสอนภาษาที่กรุงกวาลาลัมเปอร์ของมาเลเซีย
ขณะที่กำลังเดินทางกลับบ้านในช่วงวันหยุดคริสต์มาสค่ะ
ภายหลังจากการจับกลุ่มตัวนะคะเจ้าหน้าที่ยังพบภาพถ่ายแล้วก็วีดีโอ
ขณะที่ล่วงละเมิดทางเพศเด็กกว่า สองหมื่น ภาพในคอมพิวเตอร์ค่ะ
โดยเหยื่อจะเป็นเด็กอายุระหว่าง หก เดือนถึง สิบสอง ปี
ส่วนใหญ่แล้วนะคะเป็นเด็กจากชุมชนชาวคริสต์ที่ยากจนในกรุงกัวลาลัมเปอร์
บอกว่าเป็นนักแสวงบุญที่น่าเคารพ
บอกว่าอาจจะต้องโทษจำคุกตลอดชีวิตค่ะ